ไปดูกันที่จังหวัดเลยกันบ้างนะคะ
ชาวบ้านจังหวัดเลยกว่า สองหมื่น คน
ได้ร่วมพิธีอัญเชิญองค์พระพุทธรูปปางกษัตริย์
คาดว่าอายุกว่า หนึ่งร้อย ปีขึ้นจากลำน้ำสารค่ะ
ที่บริเวณปากน้ำสารบ้านห้วยติ้วตำบลลาดข้าง

จากทุกทั่วสารทิศที่ทราบข่าวแล้วก็ศรัทธา
ได้ไปร่วมพิธีงมพระพุทธรูปปางกษัตริย์
ทำให้การจราจรถนนสายด่านซ้ายภูเรือท่าลี่
ติดแน่นขนาดทั้งสองฝั่งกว่า สอง กิโลเมตร

เยอะมากจริงๆแล้วกางร่มกันสู้ตายมากๆนะคะ ครับ
ขณะเดียวกันนะคะ สามเณรอนาวินชัยโสดา

ได้พร้อมด้วยพระวัดบ้านห้วยติ้วจำนวนกว่าสิบรูป

เพื่ออัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นจากน้ำ
โดยการจุดทูปอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก่อนเข้าทรงเป็นปู่ตาขาวเคี้ยวหมาก
พร้อมบอกชาวบ้านให้นำพระพุทธรูปขึ้นจากน้ำได้แล้ว
แล้วก็มีชายแต่งชุดขาวจำนวนเก้าคน
ก็ลงไปที่ลำน้ำสารนะคะจุดที่พบพระพุทธรูป
แล้วก็งมขึ้นมาท่ามกลางสายตาของชาวบ้าน
มองด้วยความศรัทธาค่ะ
จากนั้นนะคะก็ได้อัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นไปบนฝั่งนะคะ
ก่อนเคลื่อนองค์พระขึ้นรถมุ่งหน้าสู่วัดบ้านห้วยติ้ว
ที่ก็มีชาวบ้านหลายพันคนรอรับอยู่ที่วัด
เพื่อประดิษฐานบนสาราการประเรียน
แล้วก็มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์พุทธาพิเศษ
พร้อมจัดตั้งชาวบ้านจัดเวรยามป้องกันการถูกลักขโมย
และวันนี้นะคะ สิบ ธันวาคมช่วงเย็น
ก็จะมีพิธีสวดชยันโตอีกด้วยค่ะ
ด้านพ่อค้าแม่ค้าที่นำลอตเตอรี่ไปขายกว่า สามสิบ ราย

โดยชาวบ้านก็วิ่งหาซื้อเลข หนึ่งหก
ซึ่งก็เป็นเลขท้ายสามตัวของทะเบียนรถแห่นำองค์พระ
ขายดีทั้งเลขสามตัวแล้วก็สองตัวค่ะ
บางรายขอซื้อต่อผู้ที่ซื้อก่อนหน้า
ในราคาฉบับละ สองร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเลยทีเดียว
แต่ไม่มีใครขายนะคะ
แม้จะเสนอราคาเยอะขนาดนี้ก็ตาม

ก่อนหน้านี้สามเณรอนาวินเคยฝันเห็นผู้สูงอายุ
มาบอกว่ามีพระพุทธรูปปางกษัตริย์จมน้ำอยู่ที่บริเวณปากน้ำสาร

พบว่ามีองค์พระจริงคาดว่าอายุกว่าหนึ่งร้อยปี
แล้วก็เป็นพระพุทธรูปของกษัตริย์ลาวในสมัยก่อนด้วยค่ะ
มีชาวบ้านบอกเห็นแสงสว่างวาบออกมาจากแม่น้ำนะครับ

แล้วก็พระพุทธรูปปางนี้เป็นปางทรงเครื่องกษัตริย์
เหมือนแต่งองค์ทรงเครื่องที่งดงามนะครับ